ที่แรกอะยังไม่ได้เข้ามาตรงนี้ จะเดินอ้อมไปตรงนู้นก่อน อ๋อ แล้ว เนี่ย

มีมองไปข้างๆมีนะขวดนมมีอะไรไหม เหมือนจะมีนะ ก็เด็บ อ๋อ
ที่แรกหาอยู่ยังไม่กล้าไปส่องดู

ก็ได้ยินเสียงแกร้องอีกทีนึงก็อยู่ตรงนี้ อ๋อหมวก

ถ้าอย่างนี้รถผ่านไปผ่านมาก็ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วก็อาจจะไม่ได้ยินเลย

เสียง ดังกบและอีกอย่างหนึ่งบางทีก็คนก็อาจจะคิดเป็นเสียงแมว
เสียงแมวเวลาร้องมันจะคล้ายๆเด็กเสียงเด็ก
แปลกใจไหมที่มีเสียงเด็กร้องตอนเช้าใกล้ๆ
ที่แรกก็ไม่คิดเพราะมันมีคนงานอีกคน
เขาบอกว่าเฮ้ยเสียงเหมือนเด็กนะ
ก็เลย เออไปะก็เลยไปดูกัน
ก็เลยตามหาตามหาจุด

ทีนี้ว่าจะเดินกลับมันก็เหมือนแบบ
ยังไงเหมือนแบบขนลุกเหมือนแบบได้กลิ่นธูปอย่างเงี้ย
ก็เลยโดนเดินมาอีกแล้วก็หยุดยืนอยู่ตรงนี้แหละ

ทีนี้ก็เลยเรียกคนงานมาดู
เราเราแกะดูแล้วเด็กเป็นเพศไหน

เป็นเสื้อกันหนาว ห่อห่อตัวเด็ก ห่อตัวเด็ก พัน อยู่ใช่ไหม เออ แล้วก็เอาอะไรห่อ
ใส่ ถุง เออ แล้วก็ใส่ถุงกระเป๋าเป้ เป็นแต่มันเป็นถุงผ้าบางๆค่ะ อ๋อ

ครับทราบว่าเป็นเด็กเพศหญิงเนาะ น้ำหนักประมาณ ค่ะ
สามพันเจ็ดสิบ กรัม ก็สภาพทั่วไปเบื้องต้นก็
แข็งแรงดีเด็กแข็งแรงดีแล้วก็
มีรอยเอ่อมดกัดนิดหน่อยนะฮะแล้วก็คาดว่าจะจะถูกทิ้งไม่นาน
เพราะว่าดูที่สายสดือเด็กยังยังดูสดอยู่
แล้วก็มีคนไปพบแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ก็คือห้องดูแลทารกที่มี ภาวะที่เรียกว่าดูแลอย่างดีดูแลอย่างดี
ก็ใช้เวลาในนี้ได้สักสองสามวันสักสองสามวันแล้วก็จะเอาไปที่ที่ห้องเด็กปกติ
เพื่อเพื่อให้เด็กปลอดภัยนะเด็กปลอดภัย
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนการทางด้านกฎหมาย
รอพ่อแม่หรือญาติมาติดต่อหรือถ้าไม่มีติดต่อ
เราก็จะติดต่อไปที่ เรียกว่า พัฒนาการสังคมของมนุษย์
ซึ่งก็จะมีขบวนการต่อไปก็คือว่าจะต้องมารับแล้วก็บันทึกแล้วก็นำส่ง
ถ้าเป็นของศูนย์ที่ดูแลเด็กที่อายุถูกทิ้งเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งปี
ภาคหนึ่งมันจะมีอยู่หนึ่งศูนย์นะครับก็
อย่างของเรานี่ก็จะต้องเป็นศูนย์ที่ขอนแก่น
หรือ หรือเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็ก

ที่จะได้ทำการตรวจสอบนะฮะหรือถ้าไม่มี
ท่านประชาชนผู้ใจบุญทราบข่าวว่าตอนนี้ได้ติดต่อมาที่ทั้งโรงพัก
ทั้งอำเภอทั้งโรงพยาบาลเยอะมากนะครับ
อยากอุปการะเด็กคนนี้ซึ่งก็นับว่าเป็น
เป็นกุศลของเด็กนะครับเป็นเป็นเป็นเมตตาของทุกท่านที่ที่ที่
ให้กับเด็กคนนี้แต่ว่าโดยขบวนการเราจะต้องไป
เราจะต้องไปติดต่อที่ที่ศูนย์ที่รับเลี้ยงเด็กที่ขอนแก่นตรงนั้นนะครับ
แล้วก็เพื่อเข้าสู่ขบวนการตรวจสอบว่ามีคุณสมบัติพร้อมไหม
ที่จะรับเด็กตรงนี้ตั้งอีกยาวนานนะอีกยาวนานนะฮะ
ตอนนี้หน้าที่ของโรงพยาบาลปากช่องก็คือดูแลรักษา
เด็กคนนี้ให้ปลอดภัยนะฮะเข้มแข็งแข็งแรงนะฮะ
พร้อมที่จะไปอยู่ในบ้านเรียก
ยังไม่ใช่ตอนนี้ฮะยังใช้เวลาอีกหลายเดือนอยู่นะครับ
ให้เด็กแข็งแรงปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างก่อน
แล้วก็ก็ไปติดต่อที่สถานที่ตรงนั้นนะที่ศูนย์ที่ขอนแก่น
หรืออาจจะเป็นพัฒนาการและสังคมความมั่นคงของมนุษย์
ที่เป็นตัวแทนอยู่ที่จังหวัดก็ได้นะครับเขาจะได้ติดต่อสอบถามไป
นะฮะอันนี้ก็ขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบนะครับและตอนนี้เด็กแข็งแรงดีนะฮะ สดชื่นนะฮะแข็งแรงดีนะครับแล้ว ก็ยังไม่ยังไม่พบภาวะอะไรต่างๆที่น่าเป็นห่วงนะครับยังปกติ แข็งแรงดีค่ะค่ะ
มาดูแล แล้วก็เอามาดูแลให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับก่อนที่จะได้ส่งน้องไปอยู่ในสถาน
ดูแลเด็กนะครับที่ถูกทอดทิ้งนะฮะนะฮะ
เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เลี้ยงเลี้ยงจนกว่าจะเขาน้องเขาจะแข็งแรง เลี้ยงจนกว่าแข็งแรงและปลอดภัยที่สามารถไปไปไปอยู่ได้นะครับ
นะฮะ อ่านะฮะ ครับ ได้ ค่ะ ถามคุณหมอนิดนึงครับ น้องตั้งแต่มาตอนเช้างอแง ไหมครับ? ค่ะ
ก็เขาก็เป็นคือเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะคะเป็นปกติดีทุกอย่างเลย
ก็เหมือนเด็กเกิดทั่วไปเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องตรวจอ่า
ตรวจเลือดตรวจอะไรเพื่อเพื่อเพื่อมองในเรื่องของความปลอดภัย
ว่ามีติดเชื้อมีอะไรไหมนะคะแต่โดยรวมแล้วน้องน้องแข็งแรงดีมากค่ะ
ร้องเสียงดัง ไม่ไม่ค่ะ ไม่งอแงค่ะ ไม่งอแงค่ะ เพราะเพิ่งเข้ามาหาเราได้แค่สองสามชั่วโมงเอง
ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ น้องแข็งแรงดี